ตัดสินใจในการเขียนจดหมายลาตาย
เพราะว่ามีปัญหาส่วนตัวนะครับ
แล้วก็ตัดสินใจกระโดดลงมาจากอาคาร สิบหก ชั้น ย่านพระรามสี่
ร่างของตัวเองมาตกอยู่ที่ลานจอดรถชั้นแปดของอาคารดังกล่าว
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตก็คาดว่าพ่อจะมีความเครียดเรื่องรถยนต์
จึงตัดสินใจก่อเหตุขึ้นแล้วก็ลูกสาวเนี่ยเสียใจอย่างหนักนะครับ ค่ะ นี่แหละครับ
เป็นความเสียใจและเป็นคำถามของลูกว่าทำไม

ภายในห้องก็ไปพบจดหมายลาตายนะครับ
ลูกสาวของนายสิงทรคลาชัยวัยห้าสิบแปดปี
ก็ร้องไห้ทันทีที่พบศพของผู้เป็นพ่อ
หลังจากผู้เป็นพ่อตัดสินใจกระโดดตึกอาคารพัก
อาศัยซอยไผ่สิงโตย่านพระรามสี่
ลงมากระแทกพื้นลานจอดรถชั้นแปดจนเสียชีวิต
โดยอาสาสมัครกู้ภัยและตำรวจนครบานทองหล่อ
ได้เข้าตรวจสอบสภาพศพหลังได้รับแจ้ง
มีผู้พลัดตกจากอาคารดังกล่าวนะครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบศพอยู่ในสภาพคว่ำหน้า

แล้วก็มีอวัยวะตกอยู่ภายในใกล้เคียงสถานที่ใกล้เคียงนั้นนะครับ
ขณะที่จากการตรวจสอบภายในห้องพักของผู้เสียชีวิต
ห้องเล็กที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบทับหนึ่งเก้าหนึ่ง ชั้นที่ สิบหก ของอาคารดังกล่าว
จดหมายลาตายที่เขียนด้วยลายมือของผู้เสียชีวิตเอง
โดยมีเนื้อหาพูดถึงปัญหาส่วนตัว
และขอโทษครอบครัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้พูดคุยกับนางสาว
พันรายอินทแก้วซึ่งเป็นลูกสาวของผู้เสียชีวิต
ลูกสาวผู้เสียชีวิตบอกว่าปกติแล้ว
คุณพ่อเป็นคนค่อนข้างเงียบไม่ค่อยจะพูดจากับใคร
และก็อาศัยอยู่ภายในห้องกับแม่เพียงสองคน
ก่อนหน้านี้ได้มีการพูดถึงปัญหาของรถที่ดาวไฟแนนซ์ออกมา
แต่ตอนนี้ประกันภัยแล้วก็เรื่องของทะเบียนขาด

ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้พ่อนั้นเกิดความเครียด

คุณพ่อระบุว่าขอโทษลูกกับหลาน

ก็ทำให้ตัวลูกสาวก็สะเทือนใจครับ

ได้พูดได้คุยอะไรกับพี่ไหมเมื่อเย็น
คุยกันเรื่องรถที่ว่าไปเพิ่งไปดาวน์มาเนี่ย
ก็มัน
มันมีปัญหาแค่ที่ทะเบียนกับประกันมันขาด
ถ้าทำที่ขายเขาบอกเดี๋ยวรอดูอาทิตย์
เดี๋ยวจะ ทำให้ทีนี้ก็
แฟนก็เลยให้ตังค์ให้ตังค์ไว้

จะเครียดนะคะ เพราะเขาเป็นคนไม่ค่อยพูด เวลามีอะไรเขาชอบเก็บไว้คนเดียว เขาก็ขอโทษค่ะ เขาขอโทษลูกๆกับ กับ หลานมีหลานคน แปลว่าอะไรพี่ประมาณว่าอะไร
เบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็เร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดภายในอาคารนะครับ
รวมทั้งสอบปากคำญาติของผู้เสียชีวิตทั้งหมด
ด้านเจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตันยูก็นำร่างผู้เสียชีวิตส่งชนะสูตร
ภาควิชานิติเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
เพื่อหาข้อมูลใช้ในการประกอบคดีต่อไปนะครับ